กลุ่มวัยรุ่นที่อ่างทองค่ะได้ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามร้อยคันเลยนะคะ
แล้วก็เบิ้ลเครื่องแบบเสียงดังที่พิธีชาปนกิจศพของเพื่อน
เพื่อเป็นการส่งวิญญาณของเพื่อนให้ไปสวรรค์ค่ะ
ที่วัดโลสุธาวาสอำเภอเมืองอ่างทอง
บริเวณเมนที่มีการจัดทำพิธีชาปนกิจศพนายกรพักษ์หรือบาสสิทธิเวชไทย
อายุ สิบเจ็ด ปี มีคนไปร่วมงานเป็นพันคนเลยนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนก็นำรถจักรยานยนต์กันไป
กว่าสามร้อยคันจอดเต็มพื้นที่ภายในวัด
พอถึงเวลาสี่โมงเย็นเพื่อนก็นำรถของตัวเองไปที่หน้าเมน
เร่งเครื่องเพื่อส่งวิญญาณเพื่อนไปสวรรค์
จากการสอบถามเพื่อนผู้ตายที่ไปร่วมงานก็รู้ว่า
กรพักเป็นนักศึกษา ปวชปีสองแผนกช่างยนต์
ของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองค่ะ
มีนิสัยชอบการแต่งรถจักรยานยนต์เป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ
แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนในมหาวิทยาลัย
เพื่อนในกลุ่มก็ชอบแต่งรถเหมือนกัน
ก่อนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีนี้แหละค่ะ
เพื่อนๆก็เลยมาร่วมกันส่งวิญญาณของเพื่อนไปสวรรค์นะคะ